แล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องจับตามอง
คือเรื่องของการโดยสารรถตู้โดยสาร
ตอนนี้เป็นฤดูการใช้คำว่าเป็นเทศกาลรถตู้เลย
เพราะว่าถูกจับตามองหนักมากถูกจับตามองหนักมาก
แล้วก็ทางนายมตรีเป็นห่วงมากเรื่องของรถตู้โดยสาร
นายกพูดแบบนี้เลยบอกถ้ารถตู้โดยสารวิ่งไม่ปลอดภัย
วิ่งเร็วเกินกำหนดไม่มีการตรวจรถตรวจคน

ไมโครบัสมินิบัสอะไรก็ว่ากันไป
การเด็ดขาดต่างในการที่จะดูแลความปลอดภัย
สำหรับผู้โดยสารที่โดยสารรถตู้โดยสารนะ

ผู้บังคับกองพันธานราบที่หกพร้อมด้วยนายชาติชาย
มัคควิมารขนส่งจังหวัดระยอง
ได้ลงพื้นที่สถานีขนส่งสองตำบลทัพมาอำเภอเมืองระยอง
ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีปรากฏข่าวทางโซเชียลมีเดีย
ว่ามีรถโดยสารสายกรุงเทพระยอง
ผู้โดยสารกลางทางที่พัทยานี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
คือปล่อยเขาลงหน้าตาเฉยเลยเงินเขาก็จ่ายนะ

ที่หลายหน่วยงานมีความเป็นห่วงและพยายามที่จะต้องแก้ไขแล้ว

ปรากฏว่าเป็นรถสาย สี่สิบหก กรุงเทพพัทยาสัตหีบระยอง
เปรียบเทียบปรับเป็นเงิน ห้าพัน บาท
และทหารจากพันรหกกับบริษัทขนส่งจำกัด

นำรถเข้าจอดที่ค่ายมหาสุรสิงหนาฏ

มากครับแต่ ก็ ผม
ก็ได้สั่งลงโทษสถานหนักไปเลย
คือสั่งพักงานไปเลยห้ามคนในสายรับเด็ดขาด
อันนี้เป็นรถเช่าหรือว่าเป็นรถ เป็น
เป็นรถที่เจ้าของให้ลูกน้องมาวิ่ง
โดยเฉพาะเขาไม่ได้วิ่งในเวลาที่เรากำหนด
เพราะว่ารถเราจะหมดจากบางนาประมาณทุ่มทุ่มยี่สิบ
แต่นี่ออกมาจากบางนาสามทุ่มคือลักไก่มา วิ่งกลับบ้าน
แล้วก็รับคนมาด้วยแล้วเอาคนมาทิ้งอย่างนี้ไม่ไม่ถูกต้อง
คือประเด็นนี้เราเล่าไปเมื่อวานเห็นเป็นคลิปเลย
ก็คือมีคนพลเมืองดีถ่ายไว้ได้ว่าผู้โดยสารชายคนหนึ่งถูกปล่อยทิ้งที่พัทยากลางห้าทุ่มครึ่ง
ซึ่งคนขับบอกว่าหมดเวลาวิ่งผมแล้วพี่ไปต่อเองแล้วกันนะ
พูดแบบนี้ แต่จริงเก็บเงินเต็ม
เขาจ่ายเงินไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเขาจะไปมาบตาพุธ
สุดท้ายพลเมืองดีที่ถ่ายวีดีโอเนี่ยพาเขาไปส่งมาบตาพุธ
แต่เจ้าของวินเมื่อกี้บอกไงบอกว่าเป็นแบบรถวิ่งรอกวิ่งเปล่า
ลักไก่วิ่งลักไก่วิ่งแล้วบังเอิญผ่านเส้นทาง
ก็เลยรับผู้โดยสารแล้วอยู่ก็จอดลงเลย

คือไล่แบบว่าไล่ปล่อยผู้โดยสารลงมาเรื่อยตามทางตั้งแต่ถึงพัทยา

อีกประเด็นบรรทุกผู้โดยสารเกินนี่ก็อันตราย
ตอนนี้ทางขนส่งจังหวัดระยองได้เรียกคนขับรถตู้โดยสาร
บรรทุกผู้โดยสารเกินซึ่งมีประชาชนร้องเรียน
ทางสายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ ระหว่างทางพัทยาบระยอง
ดำเนินการปรับอัตราโทษสูงสุด ห้าพัน บาทเหมือนกัน
ขนส่งจังหวัดบอกว่าได้เพิ่มความเข้มข้นในการสร้างความปลอดภัย
ให้แก่การเดินรถโดยสารโดยเฉพาะรถตู้โดยสารสาธารณะ
เร่งปรับปรุงการตรวจสอบพนักงานขับรถในช่วงเทศกาล
ซึ่งที่สำคัญคือจับตาไปถึงเทศกาลสงกรานที่จะถึงนี้ด้วย
เพราะว่าจะมีผู้ใช้รถตู้โดยสารเยอะพอสมควร

ยายเวลาว่าก่อนที่เขาจะมาขับรถเนี่ยวันนี้เมื่อวานนี้เขาขับรถมาแล้วกี่เที่ยวกี่ชั่วโมง
ในขณะที่ทางทหารนะครับทางผู้บังคับกองพันฐานราบที่หกนาวาโทภูลศักดิ
บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นของรถตู้โดยสาร
ผู้บังคับบัญชาระดับสูงให้ความสนใจมาก
สั่งกำชับให้ดำเนินการขั้นเด็ดขาด
ดำเนินการให้เป็นเยี่ยงอย่างในความรับผิดชอบต่อผู้โดยสาร
จะได้ไม่ไปกระทำการในลักษณะนี้อีก
ซึ่งทั้งนี้ประชาชนผู้โดยสารต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา

เส้นทางสายอย่างจันทบุรีนะคุณ
ระยองชนบุรีถูกจับตามองมากเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เป็นเส้นทางตรงที่หนึ่งใช้ความเร็วได้ วิ่งรอกได้ ค่ะ
เส้นทางอาจจะผ่านเมืองเยอะใช่ไหม
รถโดยสารข้ามจังหวัดหรือว่าอาจจะทางโค้งอาจจะทางเขา
ดังนั้นเขาอาจจะไม่ได้ใช้เส้นทางตรงในการขับรถเร็ว
แต่ว่าเส้นทางอย่างชนบุรีจันทบุรีมากรุงเทพ
นี่คุณผู้ชมส่งมาเลยบอกว่าใช่เราก็โดน
คันหลังถ่ายผู้โดยสารมาใส่รถเรารวมยี่สิบกว่าคน

นั่นน่ะสิสมมุติมีสิบคนถ่ายมายี่สิบคน

สายพัทยาระยองคนขับทุนโทรศัพท์ตลอดเวลา

พัทยากรุงเทพทิ้งแถวบางนาตลอด
แต่เมื่อวานเราพูดคุยเราเชิญนะ
ผู้ประกอบการรถตู้มาพูดคุยในรายการรถปลดทุกข์
ธรรมดาเชิญไปหลายคนหลายวินจริง
ไม่ค่อยจะ มา เพราะช่วงนี้ข่าวรถตู้ถูก จับตาหนักเหมือนกันเขามาเขาบอกเขาก็พยายามทำทุกวิถีทางในการดูแลทั้งพนักงานดูแลสภาพรถของเขา ไม่ให้วิ่งรอกวิ่งกะเขามีคิวรายวันอะไรเงี้ยแต่เขาก็อยากได้ความช่วยเหลือดูแลไม่ ค่อย มาหนัก จริงๆอืม
จากหน่วยงานภาครัฐที่ไปเข้าจัดระเบียบให้ทุกคิวทำเหมือนกันหมด อืมไม่งั้นมันก็จะมีเรียกว่าช่องว่างในการแข่งขัน ใช่ฮะมีช่องว่างเดี๋ยวคิวนั้นมาวิ่งตัดคิวนี้อะเดี๋ยวคิวนี้ก็ต้องทำพิธี
นะครับเขาก็เรียกร้องรัฐเหมือนกัน เป็นปัญหาเรื้อรังที่ต้องเร่งแก้ไขจริง ๆ นะคะ